จังหวัดเลยกันบ้างเขาบอกว่าที่นั่นมีประเพณีสงกรานไทยลาวครับ
ม่วนเลยม่วนเลย ม่วนม่วน

ตีรังกาก็ไม่ใช่ม่วนนั่นแปลว่าสนุกไง
ตรงนี้เขาเรียกว่าลานอเนกประสงค์พรมแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ค่ะ
มามากมายเลยฮะประชาชนหัวหน้าส่วนราชการประชาชนทั้งไทยและทางฝั่งสปปลาว
แล้วก็หน่วยงานต่างพร้อมทั้งเจ้าเมืองบ่อแตน
สปปลาวก็มาร่วมเปิดงานสงกรานต์ไทยลาวแห่ ต้นดอกไม้ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปเจอกับท่านปลัดอาวุโสนะคุณจักรพัฒน์พรหมคล้ายท่านก็เปิดเผยว่างานประเพณีสงกรานต์ไทยลาวที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเนี่ยอื ม
ทำแบบนี้ประจำทุกปีอยู่แล้วครับ
ความสัมพันธ์อดีตในระดับท้องถิ่นด้วยนะ
อีกทั้งยังเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรม
เชื่อมความสัมพันธ์สองประเทศไทยลาวครับ
และในงานนี้ก็จะมีการแห่ต้นดอกไม้เล็ก
จากทุกตำบลของอำเภอนาแห้ว
แล้วก็ขบวนแห่นางสงกรานอันนี้ชอบ
อันนี้ชอบมากเราไปดูนะ
ยังมีการแข่งขันมวยทะเลกลางแม่น้ำเหืองที่กั้นพรมแดนทั้งสองประเทศอีกด้วย

เอางานสงกรานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่นะ
เป็นงานเฉลิมฉลองอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ
ต้องค่ะเขาเรียกว่าแห่ต้นดอกไม้ใช่ไหม
เป็นงานสงกรานไทยลาวนะคุณผู้ชม